เรื่องนี้ดูแล้วทำให้ใจฟูจริง
เรื่องของเรื่องเนี่ยมีรถคันหนึ่งขับมาตามทางแหละ
แล้วข้างทางมีรถที่จะถอยออกมา

คือด้วยความมีน้ำใจดีก็ทำให้ยิ้มได้ไปละหนึ่ง

เจ้าของร้านค้าที่มาโบกรถให้
เขาทำอย่างหนึ่งที่ทำให้คนขับที่หยุดรถให้เนี่ย

เนี่ย ยิ้มได้

เห็นแต่ข้าวเหนียวมูลด้านซ้ายมือ

รถคันนี้ก็จอดให้แล้วดูแม่ค้าสิ

มะม่วงสุกในร้านข้าวเหนียวมูลแน่เลย

เห็นคำว่าหลักสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรรามินทาแน่ๆ
ใช่ไหมคุ้นใช่ไหม
ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยรถก็เลยจอดเข้ามาซื้อกันเยอะ
แต่ปัญหาเรื่องที่จอดรถนี่แหละนะคะ
ทำให้เวลาจะเข้าจะออกเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากสักหน่อย
แสดงน้ำใจด้วยการหยุดรถให้กับลูกค้า
คันนี้ค่ะมาซื้อข้าวเหนียวเสร็จอะถอยถอยถอยแม่ค้าก็มาโบกโบกโบกโบก
สุดเนี่ยแม่ค้าเนี่ยยกมือไหว้อย่างสุภาพ
โบกรถเสร็จก็ยกมือไหว้ขอบคุณนะคะแล้วก็ยกนิ้วโป้ง
เยี่ยม ย่อขาว่าย่อ อย่างนี้ใครจะไม่จอด
นะคะอย่างนี้เราจอดมาตั้งแต่ก่อนถึงจะแบบ
หลายหลายร้อยเมตรอะ จอดให้เลยอะนะคะนี่ว่าย่อยกมือเยี่ยมครับ
อ่าให้อีกรอบหนึ่งชาวเน็ตเห็นคลิปนี้รู้สึกใจฟูนะคะ
ชมคนขับรถกระบะที่มีน้ำใจหยุดรถให้
แล้วก็ชมเจ้าของร้านด้วยที่ออกมาโบกรถได้อย่างน่ารักจริงๆ
หลายคนบอกว่าแบบนี้แหละที่สังคมต้องการเห็นแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจจริงๆ
น่ารักทั้งคนจอดทั้งคนให้ถอยแล้วก็คนโบก
โดยเฉพาะภารกิจสุดท้ายเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยแหละนะคะว่าย่อสวยงามนะคะ
บางคนถึงกับถามพี่กัดร้านเลยนะร้านอยู่ไหนจะไปอุดหนุน
ข้าวเหนียวมูลที่ร้านนี้ด้วย ดีต่อใจจริงๆนะคะนี่ไง ครับ
เพียงแค่หยุดให้ก็ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เสียเวลาแต่ใจฟูไปทั้งวันนะคะ
นี่พิกัดร้านอยู่ตรงไหนคะคุณย้ำอีกรอบซิแถว

รามอินทรากิโลเมตรที่สิบ เออเมื่อกี้มีคนมาคอมเมนต์ confirm ว่าร้านนี้ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมาก
เอาไว้จะแวะไปชิม ให้เหมือนกันเยี่ยม เยี่ยม น่ารักมากนะครับ
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปแวะนะฮะใครผ่านไปก็แวะร้านคุณป้าได้
และน้ำใจแบบนี้มีให้กันเถอะครับ สังคมจะน่าอยู่ใจเราจะฟูมากขึ้นนะครับ ใช่ค่ะ